คุณผู้ชมครับเรื่องราวต่อไปนี้เนี่ยจริงเป็นเรื่องที่มีการถกเถียงกันมานานแล้วล่ะครับ
แล้วมันก็เกิดขึ้นมานานแล้วหลายยุคหลายสมัยกับเรื่องของที่มี
ชาวนาเนี่ยเอานาเอาข้าวไปตากบนถนนเพราะว่ามันชื้นถ้าเกิดไปขายเลยไม่ได้ราคา
ตากให้มันแห้งก่อนนะฮะชาวนาไม่มีที่ก็ต้องตากบนถนนทางเข้าหมู่บ้าน
แต่คนขับรถก็บอกว่าอ้าวถนนของฉันฉันจะขับรถบางทีมันหลบไม่ทันก็ต้องเหยียบไป
มีคลิปออกมาแล้วเขาถามว่าใครผิดใครถูกความจำเป็นเนี่ย
ฝั่งไหนจำเป็นมากกว่ากันนะผู้ชายคนหนึ่งขับรถแล้วดันไปเหยียบข้าวของชาวนา
ที่เขาตากเอาไว้แล้วก็ถ่ายคลิปพร้อมกับข้อความบอกว่าขอโทษจริงครับ
มันจำเป็นไปดูคลิปเลยครับ
นี่ฮะชาวนาที่เห็นรถเหยียบข้าวตัวเองบางทีก็โอ้ข้าวฉันดูสิ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นข้อความข้างบนฮะตัวแดงครับ
ขอโทษจริงครับมันจำเป็นแต่
ดราม่าบังเกิดคุณผู้ชม คนดูเขาบอกว่าเอ๊ะมันจำเป็นจริงหรือเปล่า
ข้างหน้าคุณรถกระบะกับรถมอเตอร์ไซค์เขายังเบี่ยงได้เลย
นี่เห็นไหมวงกลมสีเหลืองทำไมรถคันนี้เบี่ยงไม่ได้
ทำไมถึงเหยียบไปเลยตั้งใจเหยียบหรือเปล่า
ที่บอกว่าจำเป็นมันจำเป็นยังไงอันนี้คนดูเขาก็ตั้งคำถามมานะฮะ
แต่ถามว่าความจำเป็นฝั่งไหนจำเป็นมากกว่ากันชาวนาเขาบอกว่า
อ้าวพวกเราก็จำเป็นช่วงนี้ฝนมันตกอ่า
ข้าวเปลือกมีความชื้นสูงถ้าไปขายโรงศรีก็กดราคา
ทำยังไงก็ต้องไปตากแล้วไปตากตรงไหนไม่มีที่ตาก
ก็ต้องไปตากบนถนนให้มันแห้งแล้วก็ทำให้มันอ่า
ราคาดีอะไรแบบนี้นะฮะพอคลิปเนี้ยมันถูกโพสต์ไป
ชาวเน็ตก็แบ่งเป็นสองฝ่ายครับฝ่ายหนึ่งขออยู่ข้างชาวนา
นะฮะเขาบอกว่าถนนน่ะแถวบ้านนอกอะ
มันไม่ค่อยมีรถวิ่งหรอกนานจะมีคนขับรถผ่านไปที
เห็นใจชาวนาเหยเขาตากข้าวเหอะนะฮะแล้วคนใช้รถเองก็โปรด
ระมัดระวังเฉพาะช่วงเกี่ยวข้าวมันจะแบบนานที
ไม่ได้มาตากอะไรกันทุกวันแบบนี้แต่นะฮะเขาก็บอกว่า
จริงแล้วอยากจะให้คนไทยมีน้ำใจให้กับกันนะ
ค่อยค่อยขับผ่านไปเบี่ยงได้ก็เบี่ยงแต่อีกมุมหนึ่ง
คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับการขับรถที่ไปเจอกองข้าวตากอยู่
หลายครั้งบางทีคนไม่ชินทางขับรถมาเอาเจอข้าวอยู่ทำยังไงหักหลบเลย
ตกข้างทางรถชนรถคว่ำบาดเจ็บอะไรก็มีเหมือนกัน
เขาบอกว่าน้ำใจมีอยู่แล้วแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่า
ความปลอดภัยล่ะคนขับรถน่ะทำยังไงมันคือถนนไง
นะฮะยังไงมันก็มีความผิดตามกฎหมายหรือเปล่า
ในการเอาข้าวไปตากบนถนนแบบนี้
นะฮะเรื่องของน้ำใจก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันแต่ว่าก็ฝาก
ก็อาจจะไปตาก ถ้าตากแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ
อันนี้ไปยังไงอ้าวไปไม่ได้ ถ้าเมื่อกี้ก็เต็มพื้นที่ถนน
แบบนั้นก็ไม่ไหวฮะ จริงต้องประสานให้กับทางฝ่ายชุมชน
ผู้นำท้องถิ่นนะไปตากโรงเรียนได้ไหมลานวัดได้ไหม
อะไรก็ตามทีเพื่อคนละครึ่งทางแล้วกัน
จริงนะท้องถิ่นต้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหา
คืออันนี้มันทำทุกปีแต่มันก็ไม่ได้ทำทิ้งไว้
ลองประสานโรงเรียนไหนไหมสนามบาสว่างเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้นะฮะ